พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มตระหนักจริงแล้วล่ะว่า
ตอนนี้หลายพื้นที่คนแห่ไปตรวจโควิดกันแน่นโรงพยาบาลเลยนะคะ
หลายพื้นที่ก็ต้องมีการทำความสะอาดยกใหญ่เหมือนกัน
ไปดูที่เทศบาลนครสุราธานีกันก่อนค่ะ
พ่อค้าแม่ค้ากว่าร้อยห้าสิบคนนะคะ
มาร่วมมือร่วมแรงการทำความสะอาดตลาดสารเจ้าในตำบลตลาดอำเภอเมือง
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดในไทม์ไลน์ที่หญิงวัย ห้าสิบ ปีคนหนึ่งที่มาจากสมุทรสาครเนี่ย
ชวนญาติที่สุราชไปซื้ออาหารมารับประทานที่บ้าน
แล้ววันถัดมาก็ไปนั่งรับประทานข้าวต้มที่ตลาดสารเจ้าในช่วงเย็น
ก่อนจะพบว่าตัวเองป่วยแล้วก็มีคนติดเชื้อไปเนี่ยเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
ส่วนทางร้านข้าวต้มค่ะคนที่ติดเชื้อและครอบครัวมานั่งรับประทานสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคกับสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปสอบสวนโรคแล้วนะคะ
เพราะว่าเจ้าของและพนักงานถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำ
เพราะมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและไม่ได้สัมผัสกับลูกค้าโดยตรงค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องปิดร้านสามวันเพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อนะคะ
รวมถึงร้านชาบูที่เซ็นทรัลสุราธานีด้วย
สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในครอบครัวของผู้ติดเชื้อที่รอผลตรวจอีกสี่ราย
ตอนนี้มีผลตรวจยืนยันเป็นบวกสองรายและเป็นลบสองรายนะคะ
รายที่มีกระแสในโซเชียลว่าไปเที่ยวผับบาร์ในเมืองสุราชแล้วก็ไปเที่ยวเกาะสมุยเนี่ย
ผลการตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ
แต่บุคคลที่ไม่พบเชื้อทั้งสองเนี่ยไม่ใช่ว่าพอตรวจว่าไม่พบปุ๊บ
ลั้นลาได้เลยไม่ได้นะคะ
คุณยังคงต้องกักตัวอีกสิบสี่วันและรอผลตรวจซ้ำอีกครั้งค่ะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มแค่สองรายนะคะจากที่ตรวจกันมา
มีผู้ติดเชื้อสะสมที่สุราษฎร์สิบราย รักษากลับบ้านหายไปแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งรายค่ะ
ส่วนที่เชียงใหม่นะคะนักท่องเที่ยวราตรีโอ้โหภาวะกันหนักมาก
แห่ขอตรวจโควิดสิบเก้าแน่นโรงพยาบาลเลยค่ะ
หลังพบผู้ป่วยหญิงรายที่ห้าสิบตระเวนไปเที่ยวที่เชียงที่เชียงใหม่ในช่วงปีใหม่อีก

อืม อะ เขาบอกว่าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ตอนนี้ก็เลยมีการนำเจ้าหน้าที่
ดังที่สุดน่ะ ดังที่สุดในเชียงใหม่จริงๆอะนะคะ
คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เก็บตัวอย่างสารคัดหลังพนักงานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้ว
เพื่อจะเอาไปตรวจหาเชื้อแล้วก็แจ้งพนักงานทุกคนให้กักตัว
สังเกตอาการตัวเอง สิบสี่ วันจนกว่าจะพ้นระยะเสี่ยง

มีไทม์ไลน์เดินทางไปที่สถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่ห้าแห่ง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยต้องประกาศสั่งปิดสถานบันเทิงทั้งห้าแห่งเลยนะคะ
คือวอร์มอัพคาเฟ่ร้านท่าช้าง ร้านอินฟินิตี้
ร้าน Pretty Exclusive Club แล้วก็ร้าน ดี ซี
ปิดไปสามวันนะคะ
ไปต่อค่ะตลาดปลาของสหกรณ์ประมงแม่กลองจังหวัด สมุทรสงคราม
ถูกปิดกิจการตั้งแต่สามธันวาคมแล้ว
เพราะสถานการณ์ของโควิดสิบเก้านี่แหละ
วันนี้เลยเป็นวันแรกที่เขาได้เปิด
นายชรัฐบุญสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมกับคณะสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปสำรวจตลาดก่อนแล้วก็มีการออกระเบียบ
ให้ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ตลาดปลา
หน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิลงทะเบียนล้างมือล้างเท้าด้วยนะคะ

เป็นจุดที่ตลาดปลาสหกรณ์เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้

ถ้าใครสวมหน้ากากอนามัยแบบไว้ใต้คาง
คุณได้สิทธิ์ในการเดินออกจากตลาดปลาทันทีค่ะ
ต้องออกไป ออกไปเลยค่ะแล้วก็กำหนดด้วยนะว่า
แพร่ปลาทุกแพร่เนี่ยต้องทำทะเบียนคุมแรงงาน
แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิเป็นประจำทุกวัน
และห้ามนำแรงงานต่างด้าวจากต่างจังหวัด
เข้ามาในตลาดปลาอย่างเด็ดขาด
คือถ้ายังอยากจะทำมาค้าขายซื้อขายกันอยู่

ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด

ก็ทุกคนก็ต้องสงสารคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
เขาก็อยากขายของคนที่ไปซื้อเขา

ก็คือการป้องกันตัวเองนี่แหละนะคะ